ไว้ตั้งแต่แรกค่ะ เข้ามาประมาณช่วงบ่ายสามโมงค่ะ เข้ามาช่วงจังโมง
ดูด้วยความรักความเอาใจใส่รักเหมือนบุคคลในครอบครัวค่ะ ดังนั้นคุณแม่ก็มีโชคมีลาภ
เรื่อยๆตลอดมา เหมือนท่านมาให้โชคให้ลาภแก่ลูกแก่หลานค่ะให้มานะ ให้เพื่อนแล่นเรียนมา เอาออกกำลังกายก่อน
ตังลูกละแนง เห็นกันนี่เด้อ อย่าให้ได้ตีเด้อแม่นแม่น ขึ้นงามๆเด้อเอ้ย
ข้าของหนู รูปอะ กูจะ โอ๊ยมาเป็นตาเป็นนาง ไปนี่ก็ได้ ไป หวง
บ่เห็น บ่ มีตัวใหม่บ่